ต่อกันที่เรื่องราวของน้าหมูพงเทพกระโดนชำนา
นักร้องเพลงเพื่อชีวิตระดับตำนาน
ที่ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่๑
และที่สำคัญนะคะน้าหมูจะต้องเข้ารับการผ่าตัดในสัปดาห์หน้าแล้ว

น้าหมูกำลังใจดีมากพร้อมกับโพสต์เฟสบุ๊คส่วนตัว
บอกให้แฟนสบายใจหายห่วงอีกด้วยค่ะ
นักร้องนักแต่งเพลงเพื่อชีวิตวัย หกสิบสอง ปี

ตรวจพบมะเร็งลำไส้ระยะที่หนึ่ง
โดยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้รับการเปิดเผยจากผู้จัดการส่วนตัวว่า
เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
น้าหมูไปพบแพทย์เพราะตัวเองมีอาการปวดท้องบ่อยๆและถ่ายผิดปกติ
ผลการตรวจพบเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่หนึ่ง
ต้องเข้ารับการผ่าตัดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
และใช้เวลาพักฟื้นต่ออีกเป็นเวลาประมาณ สอง เดือน ที่โรงพยาบาลศิริราช
และต้องทำการยกเลิกตารางทัวร์คอนเสิร์ตกว่า สามสิบ งานในช่วงนี้
และจะกลับมาสร้างความสุขพันธ์เสียงเพลงให้แฟนได้ติดตามกันอีกครั้ง

ทั้งนี้ผู้จัดการส่วนตัวยืนยันว่า
นักร้องระดับตำนานมีกำลังใจที่ดีมากพร้อมทำการรักษา
ขณะที่เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัวว่ายังแข็งแรงดี

และจะแจ้งข่าวแฟนเพลงเป็นระยะ
ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาโพสต์ข้อความให้กำลังใจเป็นจำนวนมากค่ะ

เชื่อก็ต้องเชื่อว่ากำลังใจนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยมี